สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสี่นะครับเรามีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ
วันนี้ช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปไขคำตอบกันว่า
เพราะอย่างที่ทราบกันว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่พอสมควรทีเดียว

ส่วนช่วงนี้ไปติดตามหลากหลายช่องทางที่จะพบกับรายการของเราได้ผ่านโซเชียลมีเดีย
เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คนในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน
มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงกันนะครับ
แต่ก็มีคำถามกันมากทีเดียวเพราะว่าปีนี้เนี่ยหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมาก
ซื้อตรงนี้คุ้มหรือเปล่าแพงหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ

คุ้มหรือไม่คุ้มจริงๆแล้วอาจจะต้องกลับมาดูวัตถุประสงค์ของตัวเองด้วยมากกว่า
คนก็เอ๊ะฐานภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคุณบอยว่าคุ้มไหมอืม

แต่ถ้าเกิดว่าฐานภาษีเยอะนะคะสามสิบหรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนปุ๊บได้ก้อนนี้มาก่อนเลยนะ ครับ

ถ้าดูโดยนโยบายแล้วอาจจะใกล้เคียงกัน ในเรื่องของสัดส่วนการลงทุนในหุ้นครับ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มองลึกเข้าไปอีกนิดนึง ตรงนี้เหมือนกับว่าได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติม

ก็คือถ้าใครจะลงทุนในในหุ้นอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขให้ได้เท่านั้นเอง อ๋อ
นะคะ เงื่อนไขตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ

ก็คือเปลี่ยนเนี่ยปีที่แล้วก็คือเปลี่ยนไปแล้วค่ะ

จาก ห้า ปีปฏิทินเป็น เจ็ด ปีปฏิทิน ครับ
แต่เงื่อนไขเหมือนเดิม ลงทุนได้ขั้นต่ำไม่กำหนดค่ะอืม
ของบัวหลวงลงทุนขั้นต่ำได้ที่ ห้าร้อย บาท นะคะ
สูงสุดกำหนดเอาไว้ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกินครับ
แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทด้วย อ่า
ของรายได ใช่ และไม่เกินห้าแสน้ บาทของ รายได้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครพอจะมีกำลัง

ว่าลงทุนอย่างไรถึงประสบความสำเร็จครับ

ถ้าจะให้ดีค่ะ แล้วก็มีระยะเวลาการลงทุน
ก็คือซื้อถั่วเฉลี่ยเข้าไปทุกๆเดือนเท่าๆกัน

บอกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือแสนห้าใช่ไหมคะครับ ครับ
อาจจะให้ตัดบัญชีไปก็ได้แสนห้าอาจจะเดือนละหมื่น
ปีหนึ่งก็ คือแสนสอง เดือนละหมื่น ใช่

อาจจะมาดูเอ๊ะช่วงไหนจังหวะดี
เราก็อาจจะมาซื้อเพิ่มตรงช่วงนั้น ก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เวลาที่เราลงทุนไป
ช่วงที่หุ้นตกแรงๆ เราจะได้ปริมาณหน่วยลงทุนที่เยอะขึ้น อืม
แต่ถ้าช่วงขึ้นแบบตอนนี้ถ้าหลายคนคิดทำยังไง
ก็ไม่ต้องตกใจค่ะเงินลงทุนเราอะเท่าเดิม
แต่หน่วยลงทุนที่เราได้ก็ลดลงไปหน่อย

แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าอุ๊ยจะลงทุนแบบนี้

มันคงไม่ทันและสำหรับ ปีนี้ ใช่ใช่ครับ อืม
ก็เลยต้องแนะนำวิธีต่อไป ครับ
ก็คือในเรื่องของการดูในเรื่องของสัดส่วนการลงทุน
มีหุ้นไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางกองอาจจะลงทุนในหุ้นค่อนข้างเยอะเลย อืม

บางกองทุนจะมีการกำหนดเอาไว้ว่าอย่างเช่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อืม ครับ

ต้องดูว่าเรารับความเสี่ยงได้ในระดับไหน
เพราะถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเลือกหุ้นเต็มเลย
เต็มที่ถ้าหุ้นขึ้นแน่นอนโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจะสูงกว่าครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหุ้นตกก็อาจจะ เจ็บตัวมากหน่อย อืม
เพราะว่ามีสัดส่วนหุ้นเยอะ นอกเหนือจากนั้น ถูกต้อง
นั้นแหละครับมี มี นอก เหนือจากนั้นก็อาจจะมาดูในเรื่องของนโยบายของ กองทุน ครับ
เพราะว่าบอกแล้วว่าเป็นกองทุนหุ้น
แต่แต่ละกองมีหุ้นนโยบายไม่เหมือนกันนะคะ ครับ
บางกองอาจจะบอกว่าลงทุนในหุ้นปัจจัยพื้นฐาน
อย่างเงี้ยค่ะก็คือเท่ากับว่าหุ้นที่เราเลือกลงทุนนะคะหรือว่ากองทุนนั้นเนี่ย
มีการเลือกหุ้นที่แตกต่างกันออกไป อ๋อ
อันนี้เป็นสไตล์ของแต่ละกองเป็นธีมของแต่ละกอง
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็เลือกได้ว่าเราชอบแบบไหน

ควรจะเลือกแบบไหนเลือกที่เหมาะกับตัวเราเอง
หรือว่าเลือกที่เราคิดว่าเหมาะกับสถานการณ์แวดล้อมตอนนี้

แต่ว่าอยากที่จะให้เลือกที่เหมาะกับตัวเราเองมากกว่า ครับ
เพราะอย่างบางทีบอกอุ๊ยไม่รู้จะเลือกยังไง
เลือกแบบกระจายหน่อย อันนี้ก็อาจจะดูแล้วเหมือนปลอดภัยนิดนึงครับ
เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ได้เยอะลงก็อาจจะลงไม่ได้เยอะมาก อืม
แต่ถ้าเลือกแบบเจาะจง หรือเรียกว่าเหมือนเริ่มกระจุกตัวแล้ว ครับ

ถ้าเกิดว่าเลือกถูกจังหวะมันใช่อาจจะไปได้เยอะกว่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าผิดมันก็ตกลงได้มากกว่าเช่นกัน
อาจจะมีความเสี่ยงโดยรวมที่เพิ่มมากขึ้นมานิดหนึ่ง
ถ้าไปเฉพาะเจาะจงว่าเป็นหุ้นประเภทไหนกลุ่มไหนแบบเป็นพิเศษแบบ

ถัดมานะครับ มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ แอล ที เอฟ จะมีในเรื่องของนโยบายการจ่ายปัน
เราได้รับเงินระหว่างทางก็จริงแต่ มีข้อเสียอยู่นิดนึงอะค่ะ อืม

แต่ว่าถ้าได้เงินปันผลแนะนำให้แจ้งหักหน้าที่จ่ายเอาไว้
แต่ถ้าสมมติว่าฐานภาษีเราแค่ห้า
เอามารวมเป็นเงินได้แล้วก็จะได้คืนส่วนต่างกลับมา อ่า

อาจจะต้องมารวมเป็นเงินได้แล้วต้องจ่ายภาษีมากขึ้นไปอีก

สำหรับคน ที่ชอบมีปันผลระหว่างทาง ใช่
ซึ่งอันนี้แล้วแต่เลือกแล้วนะครับ บางคน อาจจะชอบมาก ค่ะ
มีเงินกลับมาใส่กระเป๋าบ้างให้ พอชุ่มชื่นหัวใจ ถูกต้อง

นอกเหนือจากนี้จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกไปว่า
มีในเรื่องของนโยบายก็มีความแตกต่าง
ในเรื่องของการจ่ายปันผลไม่ปันผลก็แตกต่าง
เพราะฉะนั้นอีกแนวทางหนึ่งอะบางทีเราบอกว่า
ช่วงนี้หุ้นสมมติว่าเราคิดว่าน่าจะขึ้นมามากพอแล้วครับ
ทำยังไงดีกลัวว่ามันจะตกลงไป
สุดท้ายอาจจะเป็นในเรื่องของการสับเปลี่ยน

สับเปลี่ยนในที่นี้แต่ก็ไม่ได้สับเปลี่ยนได้มากนะคะ
เพียงแต่ว่าอาจจะเลือกว่าตอนนี้ถ้าอยู่ในกองทุน
ถ้าเรามองว่าหุ้นน่าจะสูงแล้วน่าจะเริ่มขาลงแล้ว
ครับ อื ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้
หรือในขณะเดียวกันพอสับมาแล้ว

ก็กลับมาในกองที่มีหุ้นมากขึ้น ก็ได้อ๋อ
ก็เพิ่มสัดส่วนกันไปลด สัดส่วนกั่ นไป ใช
บางคนบอกว่าปีนี้หุ้นขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย

ต้องดูว่าเงินที่เราไปลงทุนมีเป้าหมายอะไรหรือเปล่า
หลักๆ รับความเสี่ยงได้ ครับ
เรียกว่าเป็นของแถมที่เพิ่มขึ้น นะคะ อืม

นะคะอาจจะลงทุนในกองทุนเปิดทั่วไปก็ได้ ครับ
ซึ่งมีหลากหลายนโยบายมากๆนะคะ อือฮึ
ถ้าเรามองว่าหุ้นขึ้นไปไกลแล้ว
อาจจะไปเลือกกองทุนผสม กองทุนตราสารหนี้อันนี้แล้วแต่ ครับ
เพียงแต่ว่าต้องดูวัตถุประสงค์ของเราเพื่ออะไร อ่า
ถ้ามีคนมาถามว่าตอนนี้หุ้นแพงเกิน
กว่าที่จะซื้อแล้วหรือเปล่าทางทางคุณอรพรรณหรือว่ากองทุนบัวหลวงแนะนำยังไงครับ ถ้าบอกว่าหุ้นแพงแล้วหรือเปล่า ตอนพันห้าแพงไหมคะ เราก็รู้สึกว่าโอ้มันก็ขึ้นมานะพันหกก็รู้สึกว่าเออมันก็ขึ้นมาเยอะนะพัน เจ็ดก็ รู้สึกอย่างนี้ จน พันเจ็ดก็รู้สึกอย่างนี้
แล้วเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่กล้าหรือตอนที่จะลงทุนนะคะ หน่วยลงทุนมีบางกองตอนนั้นสักแปดสิบบาทโอ้ โหสูงมากแล้วคิดว่า ไม่ไหวไม่อยากซื้อ ไปมาระยะเวลาผ่านไปมูลค่าต่อหน่วยเป็นร้อย อย่าง เงี้ยค่ะคือเราไม่ส ครับ ครับ อืม อืมครับ อา ใช่
ถ้าบอกว่าหุ้นแพงแล้วหรือเปล่า
ตรงนั้นนะคะหุ้นเกิดตกขึ้นมา ทำยังไงล่ะไม่ได้โดนบังคับขายนะคะ ถือต่อ ได้ใช่ค่ะเขาไม่ ได้บังคับว่าครบปุ๊บคุณต้องขายปั๊บไม่ใช่อืม อ่าเราก็ถือต่อไป ก็ได้ อืม
เรามีคำแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ แอล ที เอฟ เลยไหมครับ หลายปีก็จะเป็นแบบนี้มาซื้อเอา

๑๗๐๐ก็รู้สึกอย่างนี้ครับ
วินัยในการลงทุนด้วย รายได้เข้ามาแล้วก็ให้ตัดเข้ากองทุนไป อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเราเลือกได้ค่ะอยากเข้ากองไหนอยากจะเฉลี่ยก็ได้ค่ะ
เอากองนี้เท่านี้คือไม่จำเป็นว่าต้องกองเดียวตลอดกาลไม่ต้อง อ่า
ก็คือจะได้สร้างวินัยในการลงทุนด้วย ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช่ค่ะ
ตัดไปแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเลือกว่าเอ๊ะช่วงนี้หุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง ใช่
ต้องมาลุ้นทุกวันเดี๋ยวมันเหนื่อย อ่าครับ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
หรือถ้าคนบอกว่าหุ้นนี้ตอนนี้เชื่อว่าหุ้นแพงมากแล้วเนี่ย
ไม่ได้กำหนดนะคะว่าต้องซื้อทุกปี ซื้อปีไหนลดหย่อนได้ปีนั้น อ่าฮะอืม
เพียงแต่ว่ากลัวว่าแพงแล้วไม่ ซื้อ อ่า

ปีหน้าถ้าเกิดขึ้นไปอีกก็ยิ่งเสียใจหนักหรือเปล่า ใช่
ทำการบ้านเยอะๆทำความเข้าใจเยอะๆ
ถ้ายังมองว่าหุ้นไทยแพงแล้วซื้อไม่ลง

คุณผู้ชมนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
กับทางกองทุนบัวหลวงได้นะครับก็มีทางทีมที่ปรึกษานะครับ

อยากจะเลือกกองทุนที่เหมาะกับเราเนี่ยนะครับ

ยังคงมีเนื้อหาสาระที่จะมาคุยกับคุณอรพรรณเพิ่มเติมนะครับ

สัปดาห์หน้านะครับมาติดตามรายการของเรากันใหม่ครับ
มีเนื้อหาสาระเรื่องของการบริหารจัดการเงินทองมาฝากกันเช่นเคยแน่นอนนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป